เราเริ่มต้นวันนี้กันด้วยเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน
ที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันเช่นเคยนะครับ
วันนี้มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
เป็นรถเก่งที่หักหลบรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านซ้าย
ก่อนจะเสียหลักไปพุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงอย่างจัง
เหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้เด็กหญิงวัยสิบสามปีเสียชีวิตคาที่นะครับ
ไปติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
กล้องหน้ารถบันทึกภาพขณะขับไปตามถนนในตัวเมืองสุพรรณบุรี
แต่พอถึงแยกดอนแจงรถเจ้าของคลิปก็จอดติดไฟแดงเช่นเดียวกับรถคันอื่นๆ
โดยช่องทางขวาสุดที่จะมุ่งหน้าไปทางอำเภอบางปลาม้า
มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หลังเส้นทึบ
ขณะที่รถฝั่งตรงข้ามได้รับสัญญาณไฟเขียว
และแล้วเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น
เมื่อจู่รถเก๋งสีขาวหักพวงมาลัย

และรถยนต์รวม ห้า คันจอดติดไฟแดงอยู่
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เด็กหญิงนวนัน
มลพันธ์อายุสิบสามปีเสียชีวิตคาที่
และมีผู้บาดเจ็บสาหัสอีกสองคน
กู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลใกล้เคียง

เงินอายุ สามสิบห้า ปี คนขับรถเก๋งคันก่อเหตุทราบว่า

และกำลังมุ่งหน้าไปจังหวัดกาญจนบุรี

หากหลบรถจักรยานยนต์ที่อยู่ด้านซ้าย
พุ่งชนรถที่จอดติดไฟแดงดังกล่าว

แล้วเบี่ยงจากช่องทางคู่ขนานเข้าไปวิ่งในช่องทางด่วน

ขับอยู่ด้านหน้าได้รับความเสียหาย

ช่วงหลักกิโลเมตรที่ ห้าสิบสอง อำเภอบางปะกง
จังหวัดฉะเชิงเซามุ่งหน้าชนบุรี

ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
ขณะที่คนขับรถพ่วง สิบแปด ล้อยอมรับว่า

เปลี่ยนเลนเข้ามาทำให้เบรกไม่ทัน

อายุยี่สิบห้าปีคนขับและนายชัยชนะดวงดี

ชาวจังหวัดอุบลราชธานีออกมาจากซากรถ
หลังเสียหลักพุ่งชนท่อระบายน้ำขนาดใหญ่

โดยมีแผ่นยิบซ่ำและวัสดุก่อสร้าง
ที่บรรทุกมาเต็มคันตกกระจัดกระจาย

จึงสามารถนำร่างผู้เสียชีวิตออกมาได้สำเร็จ

ทั้งสองคนกำลังขับรถนำวัสดุก่อสร้าง
ไปส่งให้ลูกค้าในตัวเมืองอำนาจเจริญ

อัดร่างของทั้งคู่เสียชีวิต